ดำก็เล่าข่าวแตงโมไปตลอด

น้องมาพุทธกับจุ๋ยปกติจะมา
เราเราเจอกับทุกกับพุทธเนี่ยเจอกัน

เราก็แล้วแต่บางวันก็เจอกันหรืออะไรก็คือทำงานที่เดียวกัน

ปรากฏว่าวันนั้นอ่านข่าวพุทธจุ๋ยเสร็จ

มีงานงานของแตงโม

ปรากฏว่าน้องเขาเรารู้อยู่แล้วว่าน้องเขาอะ

ปรากฏว่าจากที่ไม่ได้ไปปุ๊บ
ทัวร์ใช้คำว่าทัวร์ลงก็คงไม่ผิด

ว่าแบบโอ้โหทำไมถึงไม่มา
ทำไมไม่ลงเขียนข้อความลงรูปแสดงความไว้
เหมือนกับหนุ่มกัญชัยพูดในรายการข่าวใส่ไข่

นึกออกป่ะก็เหมือนกับเราเราโยนเบรก
เพื่อที่เบรกสองเนี่ยจะเป็นคุณพุทธคุณจุ๋ยมาเป็นแขกรับเชิญ

มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นคือเหมือนเราคุยกันปกติ

ทีเรานั่งรออยู่ข้างล่างก็มีการถาม

พี่จะต้องโยนก่อนเบรกหน้าต้องเจอคนคนนี้

จุ๋ยน้องไปวันไหน

เราก็พอรู้อยู่แล้วว่าน้องเขาที่เขาไม่ไปอะ

เปิดเข้าไปดูแว๊บเหมือนกันก็เนี่ยค่ะ
ซึ่งน้องก็เคลียร์ดราม่าว่าทำไมไม่ไปงานศพ
ใจความหนึ่งก็คือเอาตรงตอนแรก
เอารู้เลยว่าตอนแรกจะส่งพวงหลีด
จุ๋ยยังไม่รู้ว่าเขาจะมีการส่งพวงหลีด

ตัวม่ำเองก็ยังเพิ่งมารู้ว่างานเขาไม่รับพรุ่งรี
ปกติจริงคริสไม่ค่อยรับพวงหลีดค่ะ
ตัวเราไม่รู้ตัวขนาดมะดำขนาดของมะดำกับรายการชงรายการแฉ

จุ๋ยเขาไม่ได้รับพวงหลีดนะแก
ซึ่งจุ๋ยก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รับพวงหลีดเหมือนกัน

แต่งานนี้คือถ้าสมมุติพวงหลีดเขาบอกว่าเขาไม่รับ

แต่ว่าจริงคือมันไม่คือมันไม่ได้เป็นข้อห้ามหรืออะไรนะครับ

เราไม่รับหลีดเฉยอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามคือคือส่งไปก็เข้าใจได้

อันนี้มินว่ามันเป็นเหตุผลส่วนบุคคลจริงที่มันทำได้

ก็ส่งไปวันวันที่สองค่ะพอดี โมโมมีนารับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่ะ อ่า

เพราะว่าจริงเราแพลนงานว่าเราต้องไปถ่ายรายการต่างจังหวัด

แล้วคือกว่าจะกลับมาไฟล์ทมันมืดแล้ว
ก็คือไม่ทันงานอะไรอย่างนี้
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปตอนพิธีเผาแต่ปรากฏว่าเผาเนี่ยก็คือมีการเลื่อนไป

ว่าทุกคนสิบสี่แล้วเราเพิ่งมารู้ว่าเขาไม่เผาเนี่ยคือวันเสาร์

แม่ขออายัดไว้ก่อนอันนี้ก็คือเราไปฟังปกติแล้วพุทธจุ๋ยจะไม่ค่อยไลฟ์ออกมาอะไรอย่างนี้เท่าไหร่
ไปฟังเสียงน้องทั้งสองคนฮะ
แต่เมื่อวันนั้นเนี่ยได้ฟังพี่มดดำพูดว่าเขางดรับลีดและตอนนั้นเป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
กำลังสื่อสารกับผู้จัดการหันมาอีกทีพี่มดดำกำลังถามเราว่า
แม่จุ๋ยนี่แหละเดี๋ยวถามดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วแล้วจุ๋ยก็จุ๋ยก็ได้ยินไม่ถนัดว่าจะถามจุ๋ยว่าอะไร
แล้วจุ๋ยก็ถามว่าอะไรนะคะพี่มดดำพี่มดดำก็เลยบอกถามว่าจุ๋ยจะไปงานศพหรือเปล่า
ด้วยความสัตย์จริงและด้วยความจริงที่จุ๋ยเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เราพูดไปตามความเป็นจริงอะค่ะ
แต่ว่าจุ๋มไม่ได้อธิบายขยายความอะไรมากเพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นของท้ายรายการที่พี่มดดำจะปิดเบรกแล้ว
โยนมาให้กับแขกรับเชิญที่กำลังนั่งรอเพื่อจะเข้ารายการในช่วงนั้น
จุ๋ยก็ตอบพี่มดดำไปว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจุ๋ยไม่ได้ทำงานร่วมกับน้องจุ๋ยคงไม่ได้ไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจเป็นวิธีการอื่น
สำหรับจุ๋ยเนี่ยนะ ตั้งแต่จุ๋ยได้ทราบข่าวน้องโมว่าน้องโมเสียชีวิตแล้วจริงๆจุ๋ยตกใจมาก
แล้วก็เป็นคนในวงการที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ถึงแม้ว่าด้วยภาระหน้าที่ในความบริบทของการเป็นนักแสดงด้วยกัน แล้วจุ๋ยไม่ได้ร่วมงานกับน้องทั้งเรื่องเป็นจริงๆจังๆเหมือนนักแสดงท่านอื่นๆ
แต่จุ๋ยก็มีความรู้สึกว่าจุ๋ยเสียใจเหลือเกินกับการจากไปของน้องก็ลงทันทีในสตอรี่ว่าแบบเสียใจด้วยอย่างมากๆรู้สึกเศร้ามากๆกับข่าวนี้
ในเรื่องของการให้ความเห็น จุ๋ยจะพยายามให้ความเห็นอะไรที่น้อยมากๆ แล้วก็ไม่อยากให้กระทบกับความความรู้สึกของใคร
คือถ้าเป็นเรื่องของเราสองคนเราสามารถให้ความคิดเห็นได้ อย่างเช่นถามว่าเราไปไหมเราบอกว่าเราไม่ได้ไป
แต่ถ้าถามว่า อย่างอื่นในเรื่องของงานศพเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ให้ความคิดเห็นไป
เราก็พูดในส่วนที่พี่มดดำถามในวันนั้น
จุ๋ยก็ไม่นึกว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันจะเป็นประเด็นนะคะ
ซึ่งจะให้ถูกใจทุกๆคน
จุ๋ยก็เลยอยากบอกว่าสิ่งที่มันมีการสูญเสียไปแล้ว
ในการด่าว่ากันด่าทอกันโดยที่อาจจะไม่ได้รู้
ความในใจทั้งหมดที่เราได้ทำหรือเบื้องหลังเบื้องลึกจริงๆ
ที่เราที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็ต้องบอกว่าจุ๋ยมีภาระหน้าที่ในการทำงาน
ทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องของงานนะคะหลายๆอย่างที่ไม่สามารถที่จะพูดได้
ณวันนั้นคือบางอย่างมันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ที่วันนี้ถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์นี้ก็คิดว่าคงไม่ไม่ได้จำเป็น
จะต้องมาบอกกันในเรื่องของการให้ความเห็น
อืม น้องพูดอะ ใช่หมดเลย
คือตอนแรกน้องเขาตกใจว่าเฮ้ยเขาสั่งพวงหลีดไปแล้วเมย์เข้าใจป่ะ
เขาก็โทรไปบอกเออหันไปบอกพี่ออน ในระหว่างนั้นคือรายการเราเป็นรายการสด ค่ะ
น้องไปวันไหนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถาม จะไปวันไหนกันเพราะพี่ไปวันเสาร์นะไปพร้อมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แค่นั้นเองแต่ปรากฏว่าน้องคงไม่ได้ยินจริงหันกลับมา
แล้วด้วยความที่แบบว่าคนเราอะกำลังจะมีลูกด้วยนึกออกป่ะ
นี่มันก็เป็นเหตุผลที่แบบว่าไม่รู้น้องเขาพูดหรือเปล่าเขาไปไม่ได้อยู่แล้วเม
กับงานที่คือห้ามเคลื่อนไหวอะไรเยอะขนาดงานเขายังไม่ค่อยรับเยอะ
เลย ค่ะอืมอันนี้ก็ต้องขอโทษเราก็ไม่คิดว่าคำถามคือเหมือนถามเมย์อะ อืม
ถ้ามุติเมย์ไปแฉพี่ก็ต้องอาเมย์ไปพร้อมกันไหมวันไหนนึกออกป่ะ
หรือมิ้นไปแฉพี่ก็ต้องถามมิ้นไปวันไหนอะไรอย่างเงี้ย

ก็จริงมันว่ามันไม่ควรไม่อยากให้มันเกิดดราม่ากับเรื่องนี้ดีกว่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างพิธีไว้อะไรคุณแตงโมมันเป็นพิธีไว้อะไร
เพื่อส่งเขาไปอยู่กับพระเจ้าเนาะไม่อยากให้มันมีมีเรื่องเรื่องโดยรอบที่มันที่มันเป็นเรื่องไม่ไม่สบายใจ
หรืออะไรแบบนี้มากกว่าสุดท้ายแล้วคือ ใจทุกคนก็คงจะอยากส่งเขาขึ้นสวรรค์